สำหรับข่าวต่างประเทศเป็นสีสันกันหน่อยนะคะ
เกี่ยวกับสัตว์ที่เกิดมามีรูปร่างหน้าตาผิดธรรมชาติ

ถูกถ้าเป็นบ้านเรามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
แต่มันเป็นเรื่องปกติบ้านเราก็พอมีอะไรแปลกเราก็ต้องอยากไปดูถูกไหม

กลายพันธุ์แล้วก็คนพูดถึงกันเยอะเลยในโลกโซเชียล
ลูกหมูตัวนี้ตามรายงานข่าวนะคะเขาบอกว่าหน้าคล้ายมนุษย์
แต่ที่จมูกของมันมันมีที่งอกออกมาตรงหน้าผากแบบนี้
ตามรายงานข่าวบอกว่าลักษณะคล้ายอวัยวะเพศชาย
แล้วก็ไม่ใช่ตัวแรกคือก่อนหน้านี้เคยมีมาแล้วด้วย
เขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
เพราะมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเพราะอะไรในเมืองจีนถึงเกิด
หมูที่มีรูปร่างลักษณะแปลกแบบนี้
เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็มีที่หมู่บ้านหยานานนครหนานจริงก็หน้าตาแบบนี้ค่ะ
คือหน้าคล้ายมนุษย์แล้วก็ที่จมูกมีลักษณะเป็นคล้ายๆอวัยวะเพศชาย
ออกมาแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายมันอยู่ไม่นานนะคะ
มันเสียชีวิตมันตายไม่ใช่เสียชีวิตขออภัยมันตายนะคะ
เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้กินนมปัญหาคือแม่อาจจะไม่คุ้น
อาจจะไม่มั่นใจว่าใช่ลูกหรือเปล่าหน้าตาไม่เหมือน
คือแม่ไม่ให้กินนมแล้วมันก็ตายนะคะ

ผมคงได้เงินใหญ่กว่าที่ส่วนของครอบครัวที่พร้อมต่อไป